สวัสดีครับคุณดอมฮาร์ทสวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับ

ลำพังแต่มาซื้อบ้านซื้อคฤหาสน์ไม่เป็นไรหรอกครับ
อย่างมากก็โดนว่าคนที่เป็นนอมินีเขากำลังตรวจสอบกันอยู่
ว่าแต่ละคนที่ไปซื้อเนี่ยมีรายได้เท่าไหร่มีเงินต่อเดือนเท่าไหร่
ถ้าเป็นนอมินีเนี่ยมีความผิดโทษถึงขั้นติดคุก
แต่ที่มันรุนแรงมากก็คือว่า เรื่องที่เป็นธุรกิจที่ไปเกี่ยวข้องกับการทำผิดกฎหมาย
ที่เรียกกันว่าธุรกิจสีเทา อันนั้นแหละเรื่องใหญ่
คือนั่งดูข่าว เห็นที่เขาไปตรวจไปค้น ไปกระชากหน้ากากออกมาแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง
ดูไปก็สงสัยไปว่าเอ๊ะมันเรื่องแบบนี้ มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
นี่ถ้าเรื่องแบบนี้ไม่เกิดขึ้นกับตู้เห่า เราก็ไม่มีวันรู้หรอก
ไม่มีวันรู้ว่า เราถูกรุกรุกคืบ จากทุนจีนสีเทา
เข้ามาทำมาหากิน ผิดผิดถูกถูกกฎหมายในบ้านเราเข้ามาสร้างอาณาจักรกันมากมาย
มีคำถามว่าเราปล่อยให้เรื่องราวเหล่านี้ มันแพร่ขยายมาเป็นวงกว้างขนาดนี้ได้ยังไง
คำตอบมีคำตอบเดียวเท่านั้นแหละว่าเงินตัวเดียวเนี่ยมันซื้อทุกสิ่งทุกอย่างได้หมด
อย่างนั้นเชียวหรือ เงินตัวเดียวมันซื้อตำรวจซื้อเจ้าหน้าที่ ให้ยอมศิโรราบได้ขนาดนั้นเลยเชียวหรือ
เงินตัวเดียวมันกล้าเอาชุดทหารบกยศพันเอก มาใส่ ถ่ายรูป อวดเพื่อนคนจีนด้วยกัน
แล้วก็ไม่มีใครกล้าไปทำอะไรกับมันอย่างนั้นเลยเหรอ
และยิ่งเห็นข่าวที่ตำรวจลุยไปบุกไปตรวจ บุกยึดกิจการกิจกรรมโน่นนี่นั่น
ต้องยอมรับว่าขุมข่าย ของคนจีนเหล่านี้มันใหญ่โตจริงๆมันแน่จริงๆ
มันจะมีสักกี่ประเทศล่ะครับที่จะปล่อยให้ ทุนสีเทาทุนผิดกฎหมาย
ลุกคืบเข้าไปทำธุรกิจ ในบ้านเมืองเขาได้ขนาดนี้
มีไม่กี่ประเทศหรอกครับ มีไม่กี่ประเทศหรอกครับที่คนผู้ถือกฎหมาย
รักษากฎหมาย ไปยอมโอนอ่อนผ่อนปลนเพราะได้ผลประโยชน์
แล้วยอมให้เขาทำอะไรก็ได้ ทำอะไรก็ได้หมด
แล้วถ้าขุมข่ายมันโยงใยไปกับผู้มีอำนาจ
โยงใยไปกับผู้มีตำแหน่งโอ้โหทีนี้ยิ่งยิ่งติดปีกเลยครับ

ทุนจีนเปิดผับเปิดบาร์ แล้วก็ซื้อขายค้าขายยาเสพติดกัน
เล่นการพนันกัน แล้วใครจะไปกล้าจับ
ใครจะไปกล้าจับ ทะเลอร์ทะล่าเข้าไปนำตำรวจไปตรวจจับ
ก็ต้องถูกย้าย แล้วพอมาถึงจุดหนึ่ง
พอเรื่องมันแดงขึ้นมาก็ย้อนหลังไปดูว่าทำไมไม่จับ
อ้าวคนไม่จับตำรวจที่ไม่จับถูกย้ายอีก
โดนทั้งขึ้นทั้งร่อง ก่อนหน้านี้เนี่ย ไปจับลองไปจับก็ถูกย้าย
พอมาวันนี้ไปเช็คบินทีหลังว่าทำไมไม่จับอ้าวก็ถูกย้าย
ทั้งขึ้นทั้งร่อง มันเรื่องอะไรล่ะครับก็น่าเห็นใจ
เขาอยู่ในระบบที่ทำงานไปก็ต้องดูทิศทางลมไป
ทำงานไปก็ต้องดู ว่าใครเป็นใคร ก็ต้องรู้ว่าใครเป็นคนของใคร
นี่ วัฒนธรรมเมืองไทยแท้ๆเลยครับ
มันคือมหากาพย์แห่งความอัปยศอดสูระหว่าง เป็นรอยด่างของแผ่นดิน
คำถามมีว่า แล้วเราจะหยุดมะเร็งร้ายที่ก่อกินอยู่ในวงการผู้รักษากฎหมายได้ยังไง
ผู้รักษากฎหมายนี่ไม่ได้มีแค่ตำรวจนะครับ
ฝ่ายปกครองฝ่ายต่างก็เอากับเขาด้วย
ไม่งั้นมันทำอย่างนี้ไม่ได้ ไม่งั้น ได้บัตรประจำตัวประชาชนมาง่ายๆกันแบบนี้ไม่ได้
ฉะนั้น มันถึงเวลาที่จะต้อง หยุดมะเร็งร้ายเหล่านี้
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าพอเรื่องนี้เงียบไปสักพักหนึ่ง
ต่อไปมันจะมีเรื่องนี้โผล่ขึ้นมาอีกไหม
มะเร็งก้อนอื่นมันจะลุกคาดเข้ามาอีกไหม

คือตอนนี้เนี่ยเฉพาะหน้าเนี่ย
ผมนี่เชื่อว่ารองผบตรสองคน

ท่านเอาสุดซอยแน่เรื่องนี้
แต่ว่าถ้าหมดเรื่องนี้ไปแล้วเนี่ย
แล้วมันงอกขึ้นมาใหม่เป็นมะเร็งร้ายก้อนใหม่ขึ้นมา

จะทำยังไงที่จะป้องกันให้ได้

เรื่องแบบนี้ต้องขุดลากถอนโคน
เอาเลยครับขุดลากถอนโคนเลย
และต้องวางแผนป้องกันกันให้ดี
ทำยังไงไม่ให้คนที่มียศมีตำแหน่ง

ถ้าคนมีตำแหน่งคนมีอำนาจมาเป็นแบ็คให้คนพวกนี้

แล้วสังคมไทยพอเจอแบ็ค
เจอคนมีอำนาจเจอคนมีตำแหน่ง
ทำคดีไปเดี๋ยวเดียวก็ไปเจอว่า
หลักฐานสาวไม่ถึง

มันกินมันใช้สบายกันไปทั้งชาติ

มันจะต้องมีปัญหาว่า

แล้วคนที่ไปแบ็คให้คนพวกนี้
ถ้ายิ่งนอกจากจะมียศมีตำแหน่งแล้วเนี่ย
ถ้าเข้าไปในแวดวงการเมือง
โอ้โหเนื้อหอมเลยครับ

กลุ่มการเมืองไหนก็ต้องการ

เพราะว่าเขาคอยจ่ายรายเดือนให้

กลายเป็นคนที่มีความสำคัญทางการเมือง

คำถามคือจะต้องทำยังไง

ประธานาธิบดีศรีจิ้นหมิง
เอาคนจีนที่ทำผิด

คอลลับชั่นสร้างปัญหาให้สังคมแบบนี้

คนพวกนี้มันถึงอยู่เมืองจีนบ้านมันไม่ได้ไงครับ
ก็มาสร้างอาณาจักรไปดูซิว่าประเทศไหน

ติดต่อได้ประสานงานได้

สิงคโปร์ไปมาเลไม่มีทางเลยครับ
ก็มาเมืองไทยไปประเทศเพื่อนบ้านใกล้
เรา ซื้อเอาเงินซื้อได้
ผมถึงบอกว่าเรื่องนี้ ต้องฝ่า
ความหวังไว้กับการเมืองด้วย พัก
การเมืองที่อาศัยช่องว่าง
อยู่เวลานี้ หาเสียงกันโครม

โยบายนี่ต้องตอบคำถามประ
ชาชนว่าเรื่องแบบนี้เนี่ย

การเมืองว่ายังไง ถ้าพรรค
การเมืองยังหาเงินยังเกี่ยว
ข้องอยู่กับผลประโยชน์อันมิช

ทุนสีเทาจีนเหล่านี้
ก็ขยายตัวต่อไปอีกวันนี้ปราบ
หมดวันหน้ามาอีก

มาอีกนโยบายของพัก
การเมืองด้วย ประชาชน

การเมืองแต่ละพักสิ ว่า

บาลแล้วเนี่ย จะใช้อำนาจ

ไง ไม่งั้นแล้วเห็นแล้วเรา

ไง นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้